เราเนี่ยนะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะอยู่กับผู้ปกครองอยู่กับญาติผู้ใหญ่เราเราก็มักจะตามใจเขาเนาะ
ไม่ว่าเรื่องอะไรอย่างผมคนหนึ่งแม่ผมบอกอะไรก็ต้องตามใจเขา

เหมือนกันกับคนคนนี้ แม่เลือกอะไรเราก็ตามใจแม่ผลออกมาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
เขียวมรกตสดใส บานเย็นถูกใจนักหนา
ดอกและหินระรานตา สีน้ำตาลมาประกบกัน
ลายไม้อันทันสมัยของแม่
ฟ้าเขียวส้ม ลายหนักหนา
พอเวียนเข้าประตูมา
อุ๊ยเวียนสายตาเสียจริง
เขียวสวยพาเทลแจ่มใส
อุ๊ย นั่นไง ลายดอกอีกแล้วหนา
พอเดินออกประตูมา
กระเบื้องบ้านฉันนั้นหนาไม่เหมือนกันสักแผ่นเลยแม่
ยังไง ยังไงดิ
คุณไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจว่าสวัสดีวันจันทร์หมายถึงสีเหลือง

อันนี้บ้านหลังนี้ก็คือสวัสดีเจ็ดวัน

ถ้าไม่ตามใจโอ้โหคุณจะโดนบ่นแล้วก็จะเลิกคุยกันไปหลายวันหลายเดือน

ตอนนี้ก็เลยตามใจ ตามใจ

อะไรที่เขาต้องการเป็นความประสงค์ของเขา

แบบว่ายังไงอะไรคือ แบบเรื่อยเปื่อย

ไม่ใช่นินทา

คุณดูอยู่ไม่ได้นินทา

ดิฉันรู้คุณแม่คุณก็ส่งข้อความมาประจำแหละ
คอยดูว่าวันนี้คุณเมาส์อะไรคุณแม่อีก